ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะโอ้โหคนร้ายเนี่ยก่อเหตุแบบอุกอาจมาก
ไปคนเดียวถือปืนไปเข้าไปในห้างสรรพสินค้า
เอาก้อนหินปลาใส่ตู้โชว์ที่เป็นทองคำร้านทองอะเอาก้อนหิน
นี่ปลาแบบนี้ แล้วกระโดดไปแล้วกวาดทองคำอะ เอางี้เลยเหรอ
น้ำหนักแปดสิบสามบาทมูลค่าหนึ่งล้านหกแสนบาทแล้วไปคนเดียว
อย่างนี้เลย เนี่ยเออมันกล้ามาก กล้ามากที่สุพรรณบุรีค่ะแล้วกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ ถ่ายหนังหรือเปล่าคุณเขียนมาสอน มันเหมือนในหนังเลยนะ
เนี่ยดูสิ แป๊บเดียวเลยอะ เป็นผู้ชายใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า แล้วใช้เวลารวดเร็วมาก โอ้โห
ใส่เสื้อคลุมสีดำกางเกงยีนสะพายเป้อยู่ด้านหลังก้อนหินก้อนเบอร์เรอเลยอะค่ะ
คว่างใส่กระจกตู้โชว์ทองกระจกแตกกระโดดข้ามไป

กวาดทองไปเอาปืนไปด้วยใช่มีปืน

แต่ว่านี่มาแบบคือคือไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงใช่ไหม
ไม่ต้องยื่นจดหมายไม่ต้องบอกว่าอย่าขัดขืน
ไม่ต้องบอกว่าส่งทองมามาถึงเครื่องเลยแล้วเอาไปเลย
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดดูเหมือนห้างนี้จะคนเงียบคนน้อย
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายโมงนะ อ๋อนี่บ่ายเลย
กลางวันนะบ่ายโมงสามนาที
ร้านทองเยาวราชเอ็มโก้อยู่ในห้างสรรพสินค้า
ที่ตำบลท่ารหัสอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
กระจกตู้โชว์ทองรูปภัณฑ์แตกเสียหาย
สร้อยคอทองคำน้ำหนักแปดสิบสามบาทถูกขโมยไป
มูลค่าประมาณหนึ่งล้านหกแสนบาท
ตอนเกิดเหตุพนักงานในร้านทองสี่คนทั้งหมด
อยู่ในอาการตกใจทำอะไรไม่ถูก
ก็รอให้ปากคำกับตำรวจ
พนักงานขายร้านทองนางสาวอภิญญาสุขพินิษฐ์อายุยี่สิบสี่ปี
เธอบอกว่าเธอกับเพื่อนอีกสามคนอยู่ในร้าน
เห็นคนร้ายเดินตรงเข้ามาแล้วก็เอาก้อนหินคว่างใส่
ชักปืนขึ้นมาแล้วกระโดดข้ามไปเลยทุกคนกลัวมาก
ที่เห็นว่าไม่มีพนักงานเลยตามกล้องวงจรปิด

เพราะเขาไปหลบอยู่หลังร้านแล้วไปกดสัญญาณเตือนภัย

แต่คนร้ายก่อเหตุแบบเร็วมากไม่เกินสองนาทีค่ะ
แล้วก็วิ่งหนีไปขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไป
อยู่ในร้านสี่คนค่ะ สี่คน แล้วตอนนั้นเขาทำยังไงพฤติกรรม เขาเดินวนไปวนมาแล้วเขาก็เปี้ยงหินเข้ามาในร้านเลย แล้วเขาก็โดดข้ามมาเอาทองแล้วเก็บไปร้านแล้วเขาก็กระโดดออก แล้วหนูก็เข้าไปอยู่หลังร้านกดหมอน อืมเขามีพูดอะไรไหม ไม่ไม่เขาวิ่งเข้ามาแล้วเขาก็โดดเก็บแล้วเขาก็ไปเลย ใช่ ประมาณเนี้ย ปาก้อนหินเข้ามาด้วยเหรอ คะ อ่า ใช้เวลาประมาณ

เพราะว่ามันมาแบบโอ้โหไม่ทันตั้งตัวใช่ไหม

เขาก็กดสัญญาณแจ้งเจ้าหน้าที่เรียบร้อย
โอ้โหแต่ก่อเหตุเร็วแบบนี้นะแล้วก็หนีไป

รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
บอกว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดของร้านทอง

ทำให้เห็นว่าก่อนเกิดเหตุ
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดที่ลานจอดรถ

แล้วก็เดินกลับขี่รถจักรยานยนต์

คนร้ายมีการวางแผนก่อเหตุมาเป็นอย่างดี
คือมาดูลาดเหลาล่วงหน้าก่อนค่ะ

จากการไปตรวจสอบ กล้องวงจรปิดภายใน ห้างโลตัส
ก็คือพอจอดรถแล้วก็เข้ามา
กระทำการเลยโดยการเตรียมก้อนหินใส่
ส่องไว้แล้วก็มาใช้ในการทุบ
ทุบกระจกเสร็จก็ ชักปืนมา
นะครับแล้วก็พนักงานก็หลบไป
พอ หลังจากที่ได้ทองเสร็จแล้วก็
ไปขึ้นรถที่จอดไว้ตรงข้างรถยนต์

จรปิดว่าไปถึงไหนยังไงครับ ตำรวจ
ก็กำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าหนีไปอย่างรวดเร็วมาก
แต่ชุดสืบสวนนะครับ ไปได้เบาะแสว่าคนร้ายรายนี้ก่อนจะมาจี้ชิงทองเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ตอนสิบโมงครึ่งนะครับเพิ่งไปจี้ชิงทรัพย์ร้านกมลศักดิ์ค้าไม้
ที่ตะบนเทพมงคลอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรียุธยามานะครับ
โอ้โห ก็บุกเดี่ยวไปเหมือนกัน นี่ฮะ
ถูกต้องภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้นะครับ
แต่ว่าเวลาในกล้องมันไม่อัปเดตกับวันเวลาปัจจุบันนะครับ
แต่ว่าตำรวจบอกว่านี่คือสิบโมงครึ่งของวันนี้นะค่ะ
คนร้ายขี่จักรยานยนต์สีน้ำเงินไปจอดหน้าร้านเดินเข้าไปในร้าน
แต่งกายชุดเดียวกับที่ไปที่ร้านทองเลยที่สุพรรณอะ ใช่ใช่ชุดเดียวกันเนี่ย
เห็นไหมแล้วใช้ปืนจี้ขู่บังคับเอาเงินสดไปหนึ่งล้านบาท
โห นะบอกว่าจะเอาเงินสดหนึ่งล้านแต่ทางร้านบอกไม่มี ค่ะ
บอกจะเอาเงินสดล้านหนึ่งทางร้านบอกไม่มีคนร้ายอ้อมไปหลังลิ้นชัก
แล้วเปิดเอาเงินไปได้เงินไปสี่พันห้าร้อยบาท
แต่ทีนี้เงินมันก็หล่นก็เลยได้ไปแค่ห้าร้อยบาท ค่ะ
แล้วก็ต้องรีบไปแล้วขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
จากร้านกระมวลศักดิ์ค้าไม้ที่ตะมนเทพมงคลอำเภอบางซ้าย
พระนครศรีธุยา ตำรวจไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าจากนั้น
เที่ยงสี่สิบห้าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าวัดลาดหอย
ในเขตตำบลต้นคราม อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วก็ไปที่นั่นไงที่ห้างสรรพสินค้าที่ไปจี้ชิงทองกวาดทองไป
ตอนบ่ายโมงสามนาที ได้ทองคำน้ำหนักไปแปดสิบสามบาท
นี่ไล่ก่อเหตุไปเรื่อยเลยอะ วันเดียว แสดงว่า ตั้งแต่จุดแรกเนี่ย
มันจะเอาเงินล้านหนึ่งอยู่แล้วนะเพราะจุดแรกบอกเอาเงินมาล้านหนึ่ง
แต่ทางร้านบอกโอ้โหไม่มีเงินสดล้านหนึ่งก็เลยไปเอาทองเนี่ย
แล้วทองได้ไปนี่ก็ถ้าคิดเป็นเงินก็ล้านกว่าบาทใช่ใช่นะครับ
ตำรวจกำลังไล่ติดตามตัวอยู่นะครับ ค่ะ